นี่ขึ้นข้อความค้างไว้เลยเพราะว่าข่าวต่อไปก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน

ใช่นี่หมอปลาเข้าไปที่นนทบุรีใช่ไหมข่าวพี่เบิร์ต
เดี๋ยวพอหมอปลาเขากลับบ้านที่เพชรชบุรีอยากให้หมอปลาเลยไปที่ประจวบหน่อยเลยได้ไหม
เพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะมันมีภาพจับเอาไว้ได้
แล้วเห็นเป็นดวงไฟเอ๊ะเป็นดวงไฟปริศนาเหมือนกับพยายามจะเข้ามาในบ้านแต่เข้าไม่ได้
แต่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมมองให้ดีนะว่าดวงไฟนี้มันมีแสงสะท้อนมาที่พื้นหรือเปล่า
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่เขาประหลาดใจคือเช้ามาวันรุ่งขึ้น
หมาที่นอนอยู่หน้าบ้านตายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะดูภาพกัน
เฮ้ยเหมือนจะไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมแล้วทำไมไฟไม่สะท้อนจากข้างล่าง เห็นไหม เนี่ยทางหน้าต่างเนี่ยหน้าต่าง ใช่ ไม่มีเงา เออไม่มีเงา
จะเข้าห้องจะเข้าบ้านเขาไม่ได้ เฮ้ย มี นะ เนี่ยเนี่ย นั่นน่ะเห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะ
คุณผู้ชม เห็นไหมคนที่เขาดูเนี่ยเขาดูเขาตื่นเต้นดูเขาตกใจมากเลยนะ เออ อะไร เออ
อันนั้นมันเป็นหัวเหรอมันเป็นไส้เหรอเอาทำไมไม่มีเงาสะท้อนเอาทำไมไม่มีแสงสะท้อน
น้ำแข็งทำให้มันฟิลเหมือนกับคนที่เขาเห็นภาพนี้นะ
แต่บางคนบอกว่าแล้วไงอะ
ก็แมลงไม่ใช่เหรอ เออมันอยู่ตรงหน้ากล้องมันอยู่ใกล้กล้อง แมลงไหม

อะไรมาเกาะเลนเปล่า เออมาติดอยู่หน้ากล้องหรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่มุมของคุณผู้ชมเลยนะ
แต่ว่าเนี่ยตากำลังมองคอมเมนต์อยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาหน่อยในเฟซบุ๊กในยูทูป
อยากรู้ในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ายังไง
บ้านหลังนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเจอดวงไฟมาโผล่หน้าบ้านตอนตีสอง
เออแล้วเขาบอกว่าตอนที่มันเกิดแสงประหลาดเนี่ย
แสงเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วก็ลอยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ

ไฟนี้มันไม่มีแสงสะท้อนลงพื้น

แล้วบางคนบอกว่าเหมือนมีหัวอยู่ด้านบน
แสงเนี่ยมันเหมือนเป็นไส้หรือเปล่า
เวลาที่เจอหน่อยค่ะตีสองนะ

เช้ามาทำไมหมาที่นอนอยู่หน้าบ้าน

ทั้งที่หมาตัวนี้นะดูแลอย่างดี
พาไปตัดขนพาไปฉีดยามาสองวัน

เลยต้องใส่ยาแล้วก็ให้นอนอยู่หน้าบ้าน
ก็ไม่คิดไงว่าตื่นเช้ามาจู่นี่ดูสิ
หมาที่เขาเลี้ยงไว้ต้องมาตายแบบนี้

ว่าดวงไฟที่เห็นนั่นน่ะผีวิญญาณ
หรือว่าเป็นคุณสัยบางอย่างที่มีคนทำขึ้น

อยากขอความคิดเห็นจากชาวเน็ต
อยากรู้ว่าคนในโลกโซเชียลเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์นี้ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ผีนะ

ในมุมคุณผู้ชมมองเรื่องนี้ว่ายังไง